แม่ไม่ได้จับเงินหมื่นมานานขนาดไหน

ตั้งแต่ห้าโมงยันสี่ทุ่มอะค่ะ

ใจแห้งย้อนถึกแทงข้าง

สิคะ
นี้ไหมที่ทำในห้องน้ำเนี่ยเพลงนี้ใช่ไหม อ๋อค่ะ มันร้องไง